ถ้ายังคิดไม่ออกว่าวันอาทิตย์นี้คุณจะเชียร์ใครดี
แล้วนึกไม่ออกด้วยว่าใครมันจะเป็นแชมป์

ไปดูกันหน่อยเพราะว่าที่นี่เขาจัดเลยนะครับว่า
การทำนายผลฟุตบอลโลกกับทางสวนสัตว์เขาเขียว

คราวที่แล้วลิงใช่นาตาลี อ่า ที่ลบบุรี
ครั้งนี้นะครับไปกันที่จังหวัดชนบุรีที่อำเภอศรีราชาครับ
ก็ไปเจอกับนายอัธพรศรีเหรันนะครับเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
บอกว่าทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้สร้างสีสันทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบ
ร่วมกับทางสำนักงานปรายศนีย์ไทยเขตสองก็นำเจ้านกแก้วมาคอแสนรู้เพศผู้
ที่เคยมีผลงานนะเคยฝากผลงานเอาไว้แล้วในการทายแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพัน
ปีนั้นสเปนได้แชมป์
แล้วก็ทายแชมป์ฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบสอง

บราซิลเป็นเจ้าภาพแต่ว่าแชมป์คือเยอรมนี อ๋อ แล้วมันทายถูก

เขาบอกว่ามันแม่นมาก
วันนี้ทางสวนสัตว์จึงให้เจ้า เจ อาร์ เนี่ยมาแสดงศักยภาพอีกครั้งด้วยการทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบชิงชนะเลิศ ที่รัสเซียเนี่ย เจอกันระหว่างฝรั่งเศสและโครเอเชียในวันอาทิตย์นี้ อืมค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าเจ้าเจอาร์เนี่ยทายเป็นทีมอะไรที่จะชนะ

ตาเริ่มลายแล้วตอนนี้ทรงชาตินี่เริ่มเหมือนกัน

ให้เจ้าเจอานี่แหละบินมาเลือกนี่
ว่าใครจะได้แชมป์ใช่ไหม
เจ้าเจอาพร้อมแล้วก็ลงมาแล้วก็
สายหน้ามองซ้ายมองขวาแล้วก็เอาปากคาบกึ๊บลงมา

ฝรั่งเศสมาให้เป็นแชมป์ครับ
โอ้โหคุณครูที่พานักลงนักเรียนไปดูนี่

เขียนเอาไว้ในปรายศนียบัตรว่า

ว่ากันไปนะครับเนี่ยเป็นสีสันเอามาให้ดูกัน